ครับตำรวจสพอ่าวช่อเนี่ยนะจัดโครงการ

สวนทุเรียนนะครับเพราะว่าป้องกันหายนะครับตรงนี้ ครั้งก่อนมีชาวบ้านเขา แจ้งว่าทุเรียน
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับพันตำรวจตรีอรินชัยทิมาสารวัตรใหญ่สภ.อ่าวช่อ
นำทีมประชุมแนวร่วมนะครับนะครับกับเกษตรกรสวนทุเรียนในพื้นที่ตำบลอ่าวใหญ่
แล้วก็ตะบนห่วงน้ำขาวเกี่ยวกับโครงการฝากทุเรียนไว้กับตำรวจ
โดยแบ่งกำลังเป็นสองชุดครับตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนแล้วก็เที่ยงคืนถึงสว่าง
จะปฏิบัติหน้าที่นี้จนกว่าผลผลิตจะออกสู่ตลาดจนหมด
โอ้โห ระยะเวลาโครงการนี่คือสิ้นฤดูทุเรียน โอ้น่ารักจังเลยค่ะ
เกษตรกรเล่าบอกว่าจากปัญหาปีที่แล้วถูกคนร้ายขโมยทุเรียนเสียหายเกือบหนึ่งล้านบาทในหลายสวน
ทำให้ปีนี้ก็รวมตัวกันแล้วร่วมมือกับตำรวจวางมาตรการป้องกัน
เชื่อว่าคนร้ายที่ขโมยทุเรียนเมื่อปีที่แล้วน่าจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องการตัดทุเรียน
อาจจะเป็นคนในพื้นที่และคนนอกพื้นที่คือคือจะจะไปชมคนร้ายก็ ก็กระดากปาก
แต่คือรู้วิธีหมดทำยังไงตัดยังไงนะครับ
ก็เลยต้องป้องกันไม่ให้ความเสียหายเนี่ยเกิดขึ้นอีกฮะ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครับเขาก็มาตรวจตาตามสวนนะครับ
แล้วก็ เรียกว่าไปอย่างทั่วถึงครับก็ กลางวันเราก็ทำงานอย่างสบายใจ

ก็ ถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า มีคนช่วยดูแลก็ ก็เหนื่อยน้อยลงนะครับ
เราต้อง เหนื่อยหน่อย นะครับ
เพื่อความสบายใจเพื่อทรัพย์สินของราษฎรชาวสวนไม่หาย
มีนโยบายคือว่า เวลาที่ชาวสวนหลับแต่ ตำรวจเราไม่หลับ
เราต้อง ค่ะ
ก็ต้องชื่นชมสารวัตรนะสารวัตรเป็นคนคิดนะ
คือเป็นคนที่แบบว่าปรับตัวนะคะตามสถานการณ์
นี่คือการทำงานเชิงรุกนะครับ ใช่ค่ะนะคะ
ก็เนี่ยค่ะเป็นพื้นที่ที่มีทุเรียนก็ตำรวจก็ต้องปกป้องทุเรียน
เพราะว่าอันนี้คือเป็นหัวใจของชาวสวนเลยนะคะดูแลมาทั้งปี